กรณีที่ว่าที่เจ้าสาวหนีงานแต่ง

คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าในวันแต่งนั้น
เธอก็เหมือนออกอุบายว่าเดี๋ยวจะไปกดเงินสินสอด
เจ้าบ่าวโอนเงินมาให้ใส่บัญชีไว้

แขกเรือมากันเต็มไปหมดเกือบสองร้อยคน
แต่ปรากฏว่าที่เจ้าสาวไม่โผล่มา
ทำให้ทางญาติออกตามหาตัว
ขอให้สื่อช่วยประกาศตามหาหน่อย

แต่นี่ภาพนี้นี่คือเจ้าสาวที่หนีงานแต่ง

ก็นอนก็ต้องเอามือไก่หน้าผากแล้วฮะ

เมื่อวานว่าที่เจ้าสาวที่หนีงานแต่ง
ติดต่อครอบครัวมาเรียบร้อยแล้วนะคุณ
บอกว่าสบายดีแต่ขอทำใจก่อน

คือทางครอบครัวก็ยังงงอยู่
แต่ว่าไม่เป็นไรเจอลูกสาวแล้ว
ไม่ได้เป็นตายร้ายดีไปไหนนะฮะ

ส่วนว่าหนีงานแต่งไปทำไม

เป็นว่าที่เจ้าสาวล่องหนในวันแต่งงานของเธอเอง
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา

เจ้าตัวอ้างว่าจะไปกดเงินในบัญชีธนาคาร

เข้าบัญชีมาให้ สามหมื่นสองพัน บาท

รวมถึงทั้งฝั่งเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าว
แล้วก็ว่าที่เจ้าสาวกังวลใจ

แล้วก็ครอบครัวว่าที่เจ้าสาวก็ไปแจ้งความไว้

อุดมชินรมพ่อของฝ่ายว่าที่เจ้าสาว

บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวโทรศัพท์มาหาแล้วเด้อ
บอกว่าสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง
พักอาศัยอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพ

ซึ่งก็ตรงกับคำทำนายของหมอดู

เขาไปหาหมอดูมาไงเป็นห่วง

และวันนี้เองทางครอบครัวก็จะเดินทาง
ถอนแจ้งความคนหายที่สพชุมแสงนะครับ
ฟังหัวอกผู้เป็นพ่อที่ตามหาลูกสาวหน่อยฮะ
สาวก็ติดต่อมาแล้ว ปลอดภัยดีสำบายดี พ่อแม่บ่ต้องเป็นห่วงคนว่า ตอนนี้คลายความกังวลไหม คลายแล้วครับเศร้าเศร้า ซีเรียสแล้วครับ

เหตุเกิดเกิดเกิดจาก ถามลูก

ก็ย่านโลกเตลิดเปิดเปิงไปทางอื่นอีก

ก็เคยหยอดอยู่ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่บาทบ่
คือคือกดไปก่อนหน้าหน้างาน
แล้วคิดว่าจะจัดงานแต่งอีกไหมครับ

ระหว่างว่าที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวคู่ว่าที่เจ้าสาวคู่นี้
กับสองเรื่องของเงิน สามหมื่นสองพัน บาท
ตอนแรกว่าตรวจสอบบัญชียังมีเงินอยู่
แต่ตอนนี้เงินไม่เหลือแล้วเหลือยี่สิบสี่บาทนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อของว่าที่เจ้าสาวก็บอกว่า
ลูกสาวก็บอกให้พ่อไปเอารถจักรยานยนต์
ในวันเกิดเหตุคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ขี่ออกมาจากบ้านแล้วไปจอดไว้ที่สถานีขนส่งบุรีรำ
แล้วก็ให้เอารถกลับมาที่บ้านได้นะฮะ
ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับผู้เป็นพ่อบอกไม่ได้โทษใครเลยนะฮะ

เรื่องงานตรงงานแต่งก็ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรกันได้
อีกฝ่ายหนึ่งบ้างด้านของครอบครัวของว่าที่เจ้าบ่าวนะฮะ
นายดีหอมจันทร์อายุหกสิบสองปี
พ่อของฝ่ายชายออกมาบอกว่า
ตัวพ่อเองก็เพิ่งทราบว่าได้มีการติดต่อกันมาแล้ว

แต่ตอนนี้ลูกชายหายออกจากบ้านไปแล้วคุณ
บอกพ่อแม่ว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้ว
พ่อแม่ก็ไม่รู้จะขัดใจยังไงก็ไม่ขัดใจนะฮะ

หรือว่าเงินที่ลูกชายส่งให้ฝ่ายหญิงไปสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย
พ่อก็บอกก็แล้วแต่ลูกชายว่าจะดำเนินการอย่างไร

แล้วแต่ว่าลูกชายจะตัดสินใจเรื่องที่เกิดขึ้น
จะตรงจะแต่งก็ว่ากันไปอีกนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้คือฝ่ายชายเขาบอกว่า
ไม่แต่งไม่เป็นไรแต่ขอให้มาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ต้องรอน้องหมวยกลับบ้านมาก่อนนะฮะ